มาที่ควันหลงของการเกณฑ์ทหารกันบ้างค่ะ
ยังคงมีการแชร์คลิปสถานการณ์การจับใบดำใบแดงวินาที
ลุ้นระทึกกันอยู่บนโลกออนไลน์นะ คะ ค่ะ
คลิปนี้โอ้โหโดนใจชาวเน็ตยอดวิวเป็นล้านแล้วค่ะ
นี่ไง
หนูเอกบัลเล่หรือเปล่าลูก ถ้าดีใจคือ

คือคาดผมข้างบนนั่นเอามาเรียกขวัญกำลังใจใช่ไหมคะ?

แต่โชคดีที่ได้ใบดำนะคะ ก็เลยดีใจเลเวลนั้นเลยทีเดียวนะคะ

สีสันความน่ารักของชายหนุ่มสีชมพูละกัน

สังเกตเห็นว่าก่อน ทหาร เขาเล่นด้วย เนี่ยพี่ เนี่ยพี่ ชอบจังหวะนี้

มีการฟ้อนฟ้อนนิ้วก่อนค่อยลงไปก่อน

น้องดีใจแบบดีดมากค่ะพี่ขอใช้ คำนี้ ดีด มากเออ
ดีดจริงแล้วก็แบบไม่ธรรมดา
พี่พี่พี่ทหารก็เหมือนกันนะคะ ก็กรีดพร้อมน้องเหมือนกัน
ดีดไปด้วยอะค่ะ จังหวะทั้งแบบตบมือแล้วก็เอากรีดมือขึ้น
ก็นี่แหละ พี่ทหารก็คงเจออะไรแบบนี้ทุกปี

ใช่นะคะ ก็นี่แหละก็ชื่นชมกันทั้ง
ลีลาความน่ารักของน้องชายหนุ่มสีชมพูคนนี้
แล้วก็พี่ทหารที่มีการให้กำลังใจกันแบบน่ารักน่ารักนะคะ
ซึ่งลีลาการดีใจของน้องเนี่ยก็ประทับใจชาวเน็ต

ขอชื่นชมน้องที่เข้ามารับการตรวจเลือกทหาร
ตามหน้าที่ของชายไทยครับ
แม้ว่าน้องจะเป็นชายสีชมพูก็ตาม
ล่าสุดคลิปนี้ยอดวิวนะคะหนึ่งล้านสองแสนครั้งแล้ว
ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมในความน่ารักของทหารแล้วก็น้องคนนี้นี่แหละว่า
ฉีกขาสูงจังเลยลีลา บัลเล่ ดิฉันเชื่อว่า

ต้องเป็นเชียร์ลีดเดอร์หรือเป็นนักเต้นหรืออะไรสักอย่างที่
ดูคนข้างหลังที่ใส่แจ็คเก็ตสีดำเสื้อสีขาว

ตะโกนเชียร์ใบแดงใบแดง

เนี่ยตะโกนแดงแดง

คดีไปได้ใบดำนะจ๊ะหนู
ไม่อย่างนั้นกองพันธุ์รุ่นนี้อาจจะได้มีบัลเล่ดูทุกวัน
เป็นแบบฝ่ายกองเชียร์ให้น้ำให้ ข้าว เออ สร้าง